คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะ ได้เวลาเปิดไมค์เจอกันในพอดแคสต์นะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ฟังกันได้ในเว็บไซต์ของไทยรัฐนะคะไทยรัฐออนไลน์
จะเป็นช่องทางไหนได้ยินเสียงนี้กันแน่นอนนะคะ
ไปพร้อมกันนะคะไม่ได้เป็นกูรูความรัก
บอกแล้วบางทีเรื่องความรักไม่มีใครเก่งกว่าใคร
แค่ใครตั้งสติได้ก่อนกันและบังเอิญพี่อ้อยเอง
เป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจมีคนมาเล่ามุมอ่อนแอให้ฟังกันอยู่บ่อย
เราก็หาวิธีคิดให้ชีวิตรอดตอนที่ความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจก็แล้วกันนะคะ
วันนี้น่าจะเป็นวันหนึ่งที่คนชอบดูดวงคะ
มาฟังพอดแคสต์ในวันนี้กันดีกว่า
คนชอบดูดวงมากมายคือจริงจะแตะความเชื่อกันไม่ได้
บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ก็แม่นจริงนะในขณะที่บางคนบอกว่าก็ได้
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องเชื่อตัวเองด้วยสุดแท้แต่
เพียงแต่บางคนเจอคนที่ดูดวงหนักมากจนเริ่มกระทบความสัมพันธ์
สวัสดีครับคุณอ้อย ผมเป็นคนชอบฟังพอดแคสต์มากๆเลยนะคะ
ยินดีจากใจเลยค่ะและบังเอิญว่าได้มีโอกาสฟังรายการนี้
ผมขอส่งเรื่องราวชีวิตมาขอคำปรึกษากับคุณอ้อยหน่อย
หวังว่าเรื่องราวของผมจะได้รับคำแนะนำนะครับยินดีเลยค่ะ
ผมกับภรรยาคบและแต่งงานกันมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว เธอเป็นคนมีความเชื่อเรื่องดูดวงเป็นอย่างมาก
ดูดวงบ่อยมากมากมากมากมากหมอดูคนไหนที่ว่าแม่นที่ว่าดีภรรยาผมรู้จักหมด
เดือนหนึ่งจะดูดวงไม่ต่ำกว่าสองครั้ง
จริงแล้วถ้าเชื่อเรื่องดวงมากเขาบอกอย่าดูบ่อยนะคะเดี๋ยวดวงมันเคลื่อนหมดเลยนะ
ช่วงไหนเครียดหรือมีปัญหาจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เธอยังลังเลหาคำตอบไม่ได้
หันหน้าเข้าหาหมอดูทันทีซึ่งผมก็ไม่อยากว่าอะไรเธอนะครับ
เพราะว่าเธอเป็นแบบนี้มานานแล้วบางครั้งก็มีความขุ่นเคืองใจบ้าง
เพราะเวลาผมแนะนำอะไรเธอไปเธอมักเลือกที่จะไม่เชื่อผมจนกว่าเธอจะได้ดูดวง
และหมอดู confirm ว่าดีเธอถึงจะยอมเชื่อซึ่งผมก็ชินแล้วครับ
แต่นับวันเรื่องที่เธอชอบดูดวงมันยิ่งมีผลกระทบต่อครอบครัวเรามากขึ้น
เรื่องราวมันเริ่มจากว่าลูกผมอยากเลือกเส้นทางในชีวิตของเขาด้วยตัวเอง
แล้วตั้งแต่เล็กจนโตชีวิตลูกผมถูกขับเคลื่อนด้วยเส้นทางที่หมอดูแนะนำ
ไม่ว่าจะเป็นวันเวลาเกิดชื่อหรือแม้กระทั่งการทาสีห้องต้องใช้สีอะไร
ต้องหันไปทางไหนเลือกเรียนโรงเรียนอะไรหรือแม้กระทั่งเพื่อนคนไหนคบได้หรือคบไม่ได้
มักจะเอาดวงของลูกไปให้หมอดูดูเสมอซึ่งผมเคยแย้งไปนะครับว่ามันมากเกินไปหรือเปล่า
แต่เธอก็จะโมโหใส่ผมเพราะเธอบอกว่าเธอมีลูกคนเดียว
และบอกผมว่าถ้าอยากเห็นลูกมีอนาคตที่ดีอยากขัดเธอซึ่งผมก็ไม่อยากเถียง
ก็เลยยอมเธอมาเสมอ จริงต้องบอกว่าเป็นสามีที่น่ารักมากเลยนะคะ
แหมถ้าหมอดูจะมีผลขนาดนั้นเนี่ยคือชีวิตมันก็ดูเคลื่อนตัวด้วยปากคนอื่นหรือเปล่านะ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ คราวนี้พอลูกเข้ามปลาย
ลูกก็ขอเลือกเรียนสายวิทย์คณิตด้วยความที่อยากเข้าคณะวิศวกรรม
ภรรยาผมรีบเอาดวงลูกไปดูหมอดูบอกว่าลูกผมดวงเนี่ย
ควรจะเลือกเรียนเกี่ยวกับความยุติธรรมทนายความ
พอรู้เท่านั้นแหละครับพาลูกผมไปเรียนพิเศษในหลายที่
จะทำให้ลูกผมสอบติดนิติศาสตร์ให้ได้โดยที่ลูกผมก็ยอมไปเรียนพิเศษนะ
แต่พอถึงเวลาเลือกคณะลูกผมเลือกวิศวกรรมทั้งหมด
โดยที่ภรรยาผมไม่ทราบมาก่อน พอรู้ว่าลูกติดคณะวิศวะอูเก่งมากเลยนะคะ
ภรรยาผมไม่พอใจจะบังคับให้ลูกผมไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน
เพื่อเรียนคณะนิติศาสตร์ซึ่งมันทำให้ลูกชายต่อต้านภรรยา
บอกตรงๆว่าผมเลือกเข้าข้างลูกนะครับผมพาลูกไปรายงานตัว
ส่งลูกไปอยู่หอโดยที่ภรรยาผมไม่เห็นด้วย
มันก็เลยทำให้หลังจากเหตุการณ์นั้นผมกับภรรยาเริ่มระหองระแหงกัน
มองว่าผมเปลี่ยนไปไม่ยอมฟังเธอเอาดวงผมไปปรึกษาหมอดู
แล้วมันก็เลยเถิดไปเรื่อยถึงขนาดหมอดูบอกว่าที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ย
เพราะว่ามีผู้หญิงอื่นโอ้หายนะจริงค่ะหมอดูทำไมอย่างนี้ล่ะคะ
เขาบอกว่าผมเนี่ยมีผู้หญิงที่ทำงานคอยให้คำปรึกษา
ผู้หญิงคนนี้มีความคิดที่ไม่ดีต่อภรรยาผมคือตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้ว
ซึ่งเธอดันเลือกเชื่อและพยายามเช็คมือถือเช็คข้อความ
และถามผมเพื่อหาว่าคนที่ออฟฟิศคนนั้นเป็นใคร
ผมไม่รู้จะทำยังไงครับผมเองก็หงุดหงิดมาก
ขอแยกมาอยู่ที่บ้านของคุณแม่หวังว่าเธออาจจะคิดได้แต่ไม่เลย
การทำแบบนี้กลับทำให้เธอฟุ้งซ่านไปปรึกษาหมอดูเข้าไปใหญ่
ล่าสุดเธอมาโวยวายผมถึงบ้านคุณแม่ บอกว่าหมอดูยืนยันว่าผมมีผู้หญิงคนอื่น
อ้าว จากที่ปรึกษาตอนนี้โดนหาว่ามีผู้หญิงคนอื่นแล้วครับ
ที่ผมไม่เคยยุ่งกับใครเลยผมตัดสินใจเปิดอกกับเธอว่า
สาเหตุมันเป็นเพราะเธอหมกมุ่นและเชื่อหมอดูมากเกินไปแต่เธอไม่ฟัง
และเพื่อทำให้เธอสบายใจผมขอกลับย้ายมาอยู่กับเธอเหมือนเดิม
เห็นไหมคะเป็นสามีที่น่ารักมากแต่เธอก็ยังระแวงผมมากขึ้น
ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนผมควรจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับคุณอ้อย
ใจผมอยากเข้าไปคุยกับหมอดูคนนั้นคือเลิกดูดวงให้ผมและภรรยาผมสักที
แต่อีกใจก็คิดว่าผมควรคุยกับคนของตัวเองก่อน
ตอนนี้เหนื่อยใจมากเหลือเกิน โอ้ขนาดฟังแค่นี้ยังเหนื่อยใจตามไปด้วยเลยค่ะ
ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หมอดูคนนั้นอย่างเดียวนะสิคะ
แต่อยู่ที่คุณภรรยาขาดสติไปนิดนึงกับการเลือกที่จะเชื่อ
แต่สิ่งที่หมอดูพูดส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนกลัวการดูดวงมากเลยค่ะ
คือไม่ใช่ไม่เชื่อนะคะแต่เชื่อจนกลัวว่าตัวเองจะกังวล
ก็เลยเลือกชีวิตอีกแบบหนึ่งคือลุยไปเรื่อย
อะไรไปเจอข้างหน้าค่อยว่ากันจะไม่ยอมกลัวอนาคตจนหมดความสุขในปัจจุบัน
แต่ก็พอจะหาข้อมูลเรื่องนี้มาบ้างนะคะถ้าเชื่อตามศาสตร์แผนจีนนะ
เขาบอกว่าชีวิตของคนเราขับเคลื่อนด้วยสามชะตาค่ะชะตาฟ้าชะตาดินชะตามนุษย์
ชะตาฟ้าก็คือถ้าดวงไม่พาวาสนาไม่ส่ง
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ชีวิตจะตกอับซะทีเดียวอะนะคะแต่เขาให้อาศัยชะตาดิน
ที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของห่วงจุ้ยนั่นแหละพาตัวเองอยู่ในพื้นที่ดี
ทำเลดีๆอยู่แวดล้อมด้วยคนดีๆหรือถ้าบังเอิญว่า
ชะตาฟ้าก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ตามที่นำพาแล้วชะตาดินก็ไม่ค่อยเป็นใจ
เขายังให้พื้นที่กับชะตามนุษย์ค่ะนั่นหมายความว่า
ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับฟ้ากับดินอย่างเดียวมันอยู่ที่มนุษย์อย่างเราด้วย
และเท่าที่รู้นะคะหมอดูที่ดีเขามักจะไม่ทำนายอย่างเดียว
แต่จะบอกวิธีแก้ไว้ด้วยต้องปรับตัวแบบนี้นะต้องคุยกันแบบนี้นะ
ใช้วิธีการแบบไหนไม่ใช่พูดไปทำนายไปและไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแบบนี้
แต่งงานกันมากับภรรยาตั้ง ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ฟ้าอาจจะพาให้เรามาเจอกัน
แต่เดินหน้ามาได้ไกลขนาดนี้นั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ดวงดีค่ะ
แต่เพราะรักและคนสองคนที่จับมือกันแน่นพอเรื่องลูกเขามีสิทธิ์เป็นเจ้าของชีวิตของเขานะคะ
ยังไงก็ตามเรายอมรับไหมล่ะว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดชีวิตเขาหรอก
เขาถึงต้องเลือกสิ่งที่เขารักและอยากทำค่ะครอบครัวเราทำไมต้องไปฝากไว้ที่ปากหมอดู
กำหนดชีวิตคู่ของเราหรือแม้แต่ความสุขของลูกล่ะคะ
ถ้าหมอแม่นขนาดนั้นเนี่ยฝากถามให้หน่อยได้ไหมอะโควิดจะไปจากโลกนี้เมื่อไหร่เอ่ย
ถ้าเกิดทำนายถูกเป๊ะๆนะดูจะเป็นประโยชน์กับการที่มานั่งเดาว่าคนนั้นนอกใจคนนี้นอกใจมากกว่าอีกอะค่ะ
เพราะปัญหาแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนอื่นบ้านแตกด้วยซ้ำ
วันนี้ค่ะก่อนที่จะไปคุยกับภรรยานะคะคุยกับตัวเองก่อน
ถ้ายังรักภรรยามากพอต้องมีสติเพราะว่าเธอกำลังขาดสติ
คนหนึ่งเป็นคันเร่งอีกคนนึงควรจะเป็นเบรก
เบรกได้มากได้น้อยแต่ก็ยังอยากให้มีใจในการเบรก
ตอนนี้พอเราหงุดหงิดยิ่งทำให้ชีวิตคู่สาหัสค่ะ
เธอกำลังกลัวพอเราหงุดหงิดปั๊บเข้าทางหมอดูเลยค่ะทีนี้
นี่ไงสามีเริ่มรำคาญเธอแล้วนะ
แสดงว่าเริ่มมีใจให้คนอื่นมากขึ้นแล้ว
ตอนนี้ต้องตั้งสติคุยกับเธอดีๆค่ะ
สงสัยระแวงใช่ไหมได้เปิดมือถือดูได้เลย
ปีของเราที่ซื่อสัตว์กันมานานขนาดนี้ที่เรารักกันมาขนาดนี้
เพราะเธอเป็นเธอนะไม่ได้อยู่ที่เธอเกิดวันไหนวันเดือนปีอะไร
ฟากเวลาไหนตรงนั้นไม่สำคัญเลย
เรารักกันและดูสิลูกเราเป็นเด็กดีที่รักเรียน
เขาเติบโตมาอย่างดีขนาดนี้เพราะเราทั้งคู่ดูแลใส่ใจ
และเขาก็รักดี ดวงใดๆมีผลต่อชีวิตเราแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการกระทำและการดูแลใส่ใจกันของครอบครัวเรานะ
ต่อให้เราดวงเป็นเนื้อคู่แต่ถ้าเธอไม่น่ารัก
และเป็นภรรยาที่ดีแบบนี้ฉันก็เลิกได้
รักคือเรื่องของใจกับใจไม่ใช่พื้นดวง
ถ้าคุยกันแล้วเธอก็ยังให้หมอดูมีอิทธิพลต่อชีวิตนะคะ
คราวนี้ค่ะลองหาโอกาสไปดูหมอพร้อมกับเธอ
ให้รู้สึกได้ว่าเราคือทีมเดียวกันไม่ได้แยกฝั่งแยกฝ่าย
ให้เธอต้องเลือกว่าจะเชื่อเราหรือเชื่อหมอดู

ให้เธอได้รู้ว่าที่มาด้วยกันก็เพื่อพิสูจน์ใจไง
ไหนทำนายว่าเรานอกใจไหนดูซิอะไรตรงไหน
มาหาหมอดูด้วยกันเลยมีจังหวะดีก็ถามหมอดูเลยค่ะ
คุณหมอดูช่วยดูให้เมียผมหน่อยได้ไหม
ว่าผมเนี่ยยังรักเธออยู่หรือเปล่า
ถ้าเกิดบังเอิญว่าไปเจอว่าพื้นดวงแล้วเนี่ยผมไม่รักเธอแล้ว
ช่วยดูต่อไปได้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร คุณหมอช่วยดูหน่อย
แต่ถ้าดูแล้วไม่รู้ผมจะตอบให้
ที่ผมรักเธอน้อยลงอาจจะเป็นเพราะหมอดูนั่นแหละครับ
แล้วก็ขำๆไปทีเล่นทีจริงค่ะ
เข้าใจค่ะว่าแต่ละคนมีสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจไม่เหมือนกันนะ
แต่ถ้าชีวิตเราต้องเอาไปผูกไว้ที่ปากของหมอดูอย่างเดียว
เราจะดำเนินชีวิตครอบครัวของเราต่อไปยังไงอะคะ
รักแท้ไม่ได้แพ้ดวงค่ะแต่รักแท้จะแพ้ความขาดสติ
หัวต้องตามมากำกับใจให้ทัน
ชีวิตคู่มองต่างได้นะคะแต่ต้องสื่อสารกัน
เพราะการสื่อสารจะลดระยะห่างระหว่างความต่างนั้น
หมอดูไม่ได้นอนอยู่ในห้องของเรานะ
ปีที่ผ่านมายังพิสูจน์ใจสามีคนนี้ไม่ได้หรือ
ไหนจะลูกเรากำลังผลักลูกให้ห่างตัวออกไปเรื่อย
เพราะความงมงายของเราหรือเปล่า
ฟังหมอดูแต่ขอให้เชื่อในตัวเราและครอบครัวเรา
ไม่อย่างนั้นถ้าวันหนึ่งเราเดินหน้าต่อไปด้วยกันไม่ได้
ไม่ใช่เพราะหมอดูค่ะแต่เป็นเพราะเราฟังกันน้อยเกินไป
เชื่อแต่ปากใครจนเลือกลืมคนที่เป็นหัวใจของเราเอง
เลือกที่จะฟังคนอื่นจนลืมเลือกที่จะฟังหัวใจของเรา
ก็คือสามีและลูกของเรา

บางทีไปแตะต้องยากจริงก็เธอมีความเชื่อของเธอ
แค่ตอนนี้อย่าคิดว่าเราเป็นคนละฝ่าย
เรายังเป็นทีมเดียวกันอยู่นะคือทีมครอบครัว
ถ้าบังเอิญว่าเธอเลือกจะเชื่อเชื่อแบบนั้น

ฉันต้องเชื่อในตัวฉันเองเชื่อในตัวของเธอ
จับมือร่วมกันแก้ปัญหาครอบครัวของเราแล้วล่ะ
เพราะหมอดูยังไงก็คือคนนอก
เพราะฉะนั้นคนนอกไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจ
สิ่งที่จะเป็นไปในครอบครัวเรา
เอาใจช่วยนะคะขอบคุณมากเลย
วันนี้คำถามน่าจะเป็นคำถามที่เป็นประโยชน์กับหลายๆคน

เหมือนกับที่บางทีเราฟังข่าวในต่างประเทศนะคะ

หมอดูดูจะเป็นจิตแพทย์แบบฉบับบ้านของคนไทย
แต่นั่นแหละค่ะถ้าเริ่มดูหมอมากจนเกินไป

ในที่สุดอย่าให้คนนอกตีบ้านเราแตกนะคะ
เพราะตีเราแตกปั๊บเขาก็แค่ไม่รับผิดชอบ
แล้วก็บอกว่าก็ดูไปตามพื้นดวง

ประคองกันไปได้นานขนาดไหน

และคนสองคนนั้นรับฟังกันมากพอหรือเปล่า

ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร